คุณผู้ชมฮะช่วงนี้วัยรุ่นกับเพลงเพลงนี้นี่เขาบอกว่าฮิตมากเก็บทรงไม่อยู่

เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูการเก็บทรงไม่อยู่เพราะว่าเมื่อคืนหนูนอนน้อย

บอกแล้วว่ากลางคืนอย่าห้าว
ตอน เช้ามาแล้ว ทำเป็น ง่วงตอนเช้า ก็เลย ง่วง
โอ้เอ้ย นี่ไม่ได้บอกน้องบอกคุณ
ผมมานอนตามเวลาอยู่แล้วน้องใบตอง
แต่น้องคนนี้ท่าทางจะไปเจอกับศึกหนักมา

ไม่สเก็ตก็ทะเลาะกับขวดนม

นี่แหละครับเก็บทรงไม่อยู่
เพราะว่าเมื่อคืนดูก็รู้ว่านอนมาน้อย

เอาให้ดูแบบน้องเวลาเขาสับปะงก
หรือมีอาการ ง่วงเนี่ยกลางวันเป็นอย่างนี้ประจำ น่ารักเนาะ
แล้วน่ารักคุณคือผู้ใหญ่ทำเพื่อนจะขำ
แต่เด็กทำคุณพ่อคุณแม่อดไม่ได้ต้องถ่ายคลิป
เพราะว่าเด็กจริงแล้วเขาง่วงเก่งกันนะ

มันเป็นเรื่องแบบมหาศจรรย์น่ารักดี
เป็นความสามารถพิเศษของเขา